คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องก็ดูแล้วตกใจเหมือนกันฮะ
ทุกครั้งที่เจองูเงี้ยวเขี้ยวขอยังไง

ในพื้นที่ที่มันแบบว่า
เรานั้นไม่ควรจะต้องเจอมัน

เดินมาดูกันลึ่มเลยฮะไปเจอกับงู
โอ้โหตัวเริ่มตัวยาวแล้วนี่ดูบรรยากาศตอนนี้
ที่บ้านเลขที่หนึ่งหกแปดหมู่สิบสี่
บ้านหนองเอี่ยวตำบลลำพญากลางอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
เห็นไหมเห็นไหมนี่ดึงอยู่นี่
ไม่ใช่สายพานอะไรรถยนต์นะมันคืองู

เดี๋ยวให้ดูงูแบบงูเต็มเลย
โอ้โห คุณผู้ชมตอนเปิดขึ้นมานะลองฟัง
ลองฟัง น้องใบตองน้องใบตองน้องใบตองดูสิ
เปิดขึ้นมานี่กรี๊ดการ์ดเลยนะ

แล้วงูมันตัวยาวประมาณสักสี่เมตร

มันเข้าไปในห้องเครื่องของรถยนต์คันนี้

กไก่รอเรือ สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ด เล่าให้ฟังเพราะว่าจะได้รู้ว่าคันไหน

แต่จับมาปุ๊บนี่ขอโชว์ซะหน่อย

แต่ไหนก็ชาวบ้านมากันเยอะ

โชว์จับมือเปล่าสักทีหนึ่ง

แต่ให้ดูแบบนี้บอกไว้ก่อน

เป็นความชำนาญของกู้ภัยเขาที่สามารถจับงูได้

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคุณไม่เคยฝึกมา
คุณไม่เคยจับงูด้วยมือเปล่ามาก่อน
อยู่คุณจะเอามือไปจับไม่ได้ครับ

โอ้โหขนลุกไปหมดเลยคุณค่ะ
เอาล่ะถ้าเจองูอยู่ในรถกับเราสองคน
ก็จอดนะคะแล้วเราก็ลงจากรถนะคะ
ไปดูนะที่นั่นที่จังหวัดสระบุรี

คืองูเนี่ยมีทุกจังหวัดแหละเราเล่ากันไปเนี่ยหลายจังหวัดเลยที่เจอกับ
ใหญ่งูจงอางที่เราเจอมันจะอยู่ในภาคใต้
แล้วสังเกตไหมว่าช่วงนี้งูจงอางเยอะ

ตอนนี้มีนาแล้ว แล้วคุณมาทำ
อะไรตรงนี้อะ

พาคุณผู้ชมไปด้วยเลยอีกหนึ่งจังหวัดพัทธลุง

งูมาบุกอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะบุกกันทุกวันเลย
ไปช่วยเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยในการจับงูกันหน่อย
แต่ในการจับงูทั้งหมดนี้ก็มีเรื่องราวของความเชื่อเกิดขึ้นด้วยนะคะ
คือใช่เชือกนี่ลำไปเลย
เดี๋ยวผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่ง
ไอ้เสียงวายเนี่ยมันของผู้หญิงหรือของผู้ชาย
พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัย คุณจะไม่วายได้ยังไงคุณดูมันชูคออย่างเงี้ยมันทำอะไรนะ แล้วดูงูดิ
มันดูเชื่องเห็นไหมมันดูเชื่องยังไงก็ไม่รู้
คือชาวบ้านเขาบอกว่าเขามีความเชื่อกันมา
ตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณบอกว่างูเนี่ย
ถ้าหากว่างูได้กลิ่นหอมของคนท้องได้กลิ่นคนท้องนะ
ซึ่งมันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวงูมันจะแพ้ทาง
มันจะอ่อนเปรี้ยเพลียแรงมันจะไม่มีแรงไปไหนมาไหน
โดยเฉพาะงูใหญ่งูยักษ์แบบนี้
เรื่องจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อ
ที่คนโบร่ำโบราณเขาเล่าให้ฟัง
แต่มันดันป้ายประจวบเหมาะกับความเชื่อของคนโบราณ
ก็คือว่าภรรยาของคุณพี่สุขสรรค์เจ้าของบ้าน

คนนี้คุณพี่แกท้องคุณเห็นไหม

คุณพี่แกท้องแก่ใกล้จะคลอดแล้ว

แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อของผู้เท่าผู้แก่

เออแต่ว่างูเนี่ยมันตัวใหญ่มาก
เอาคุณดูตัวงูก็แล้วกันเรามาโฟกัสที่เรื่องของงูกันดีกว่า
แล้วดูนะเดี๋ยวจะพลิกท้องให้ดู

โหท้องมันเนี่ยขาวจั๊วเลย
ดูสิตาเหลือกหมดแล้วงูเนี่ย

แล้วคุณดูนะความยาวของงูตัวนี้ให้คุณประมาณจากสายตาคุณว่ายาวเท่าไหร่

เออสี่เมตรกว่าได้อะค่ะ

นี่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็จับมัน

จับแล้วก็เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

ว่ายังไงก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ฝากเตือนกันเอาไว้หน่อยแล้วกันจริงเรื่องของคนท้องคนไส้
ก็ต้องระแวดระวังภัยกันให้ดีระวังโดยเฉพาะ
งูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์มีพิษสัตว์อันตรายสัตว์ดุร้ายแบบนี้
คืองูเนี่ย มันไปบ้านนี้คือมันเข้าไปแถวเล้าไก่
เวลาคุณเข้าไปแถวเล้าอะ เล้าไก่ เล้าไก่ เล้าไก่อะ
พูดให้มันถูกเอาเป็นว่าเวลาผมเข้าไปในเล้าไก่
ผมก็จะมีอาการ มีอาการตื่น อ๋อ ค่ะ ตื่นตกใจไก่ มันเยอะ
ระวังไก่ตื่น เชอะอะไร เชอะอะไร
เรื่องของความเชื่อมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
แต่อาการแพ้ทางเนี่ยบางทีคนก็เป็น แพ้ทางยังไง?
เวลาเจอผู้หญิงสวยนะแพ้ทางเหมือนกัน
อ่อนเปี้ยแบบ ทำไมเวลาคุณเห็นดิฉันเวลาคุณเห็นดิฉันเดินผ่าน
ก็ไม่มีอาการก็ไม่ได้เป็นอะไรนะก็ไม่มีอาการอะไรเลย
แต่ถ้าเจอผู้หญิงสวยเดินมาแล้วก็ตกอกตกใจแล้วตื่นตาตื่นใจชอบ
แล้วก็อาการแพ้ทางมันจะออก ยังไง
เหมือนที่คุณเจอพี่ใหม่สุคลธวาเมื่อวาน ใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกัน